ค่ะ ว่าแฟนเขาเนี่ยชื่อเอื้ออวยซะเหลือเกินเอาองค์เอาออกรายกงรายการทำคอนทงคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะ
เอมบอกเลยนะคะคุณผู้ชมถ้าไม่อวยแฟนแล้วจะอวยใครล่ะคะอ๋อ ไปไปอวยใครล่ะอันนี้อยู่กับเรา ก็ต้องอวยหน่อยเพราะว่าแบบ

เห็นเขาอยู่แบบตอนนี้ก็ทำด้วยกันก็ดันดันพยายามเข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผลักเป็นเจ๊ดันแหละ ถ้าสมมติคนจะมาชอบเอื้ออย่างเงี้ยเรารู้อยู่แล้วคนมันเยอะแต่ว่าถามว่าเหมาะกับเอื้อที่สุดมีแค่หนู เรียกว่าผลักดันแหละ อืมนะคะสวยๆกันไปค่ะ ส่วนเรื่องผลกระทบจากโควิด สิบเก้า แน่นอนนะคะ หนังภาคต่อนะคะพี่มาก ตอนแรกจะมีภาคสามก็เลื่อนไปก่อน งานหดเงินหายแต่ไงก็ตามแต่นะคะเอมก็ยังมาช่วยเหลือสังคมนะคะ ค่ะ อ๋อ
มอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด้วยค่ะ
แล้วก็เอาแมสเอาเจลล้างมือจะไปแจกตามโรงพยาบาล
แต่ว่าเอ็มขอนิดนึงว่าเอ็มขอไปเลือกโรงพยาบาลที่เอ็มตั้งใจไปเอง
เพราะว่าเรามีไม่พอเรามีกำลังแค่ห้าสิบชุด
แล้วก็หลังสงการเอ็มจะไปร่วมบริจาคให้ให้กับคณะแพทย์
ตอนนี้ก็แค่บอกว่าสู้ค่ะคุณคือนักรบค่ะ